เป็นภารกิจที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ในการหาวิธีที่จะพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะคือเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ถ้ำหลวงก็เยอะ

สื่อต่างชาติ สื่อไทยก็เยอะเหมือนกันไปเกาะ

อย่างเมื่อคืนนี้ผู้ว่าก็บอกเหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวต้องระวังนะ
สื่ออาจจะมีการกั้นพื้นที่กั้นโซนหน่อย

ใช่เรื่องของการลำเลียงถ้าเกิดว่าสามารถนำทั้งสิบสามคนออกมาได้
ดังนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการจัดระเบียบสื่อ
ทั้งสื่อไทยสื่อต่างชาติกันนะคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอีกหนึ่งคนอยู่ในพื้นที่
คุณอรัชพรชาลาดลรายรายงานสดจากถ้ำหลวงเชียงรายค่ะ

ต้องบอกว่าสื่อมวลชนจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ
ยังคงหลั่งไหลมาที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เท่าที่ที่ฉันได้สังเกตดูจากการลงทะเบียนด้วยลายมือเนี่ย
จะมีสื่อมวลชนจากประเทศญี่ปุ่นจากประเทศอังกฤษมาค่อนข้างเยอะ
แต่ว่านอกจากนี้ก็จะยังมีสื่อมวลชนทั้งจากโซนยุโรปโซนเอเชีย

และก็คาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อย
จนมีกระแสออกมานะคะว่าอาจจะมีการปิดรับการลงทะเบียน
คือไม่ให้สื่อที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้เข้ามาทำงานในพื้นที่แล้ว
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าไม่เป็นความจริง
สื่อยังคงสามารถเข้ามาทำงานในพื้นที่ได้
เพียงแต่มีการจัดระเบียบที่เข้มงวดเพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะ
โดยเมื่อช่วงสายวันนี้นะคะ
ได้มีการขึงเชือกสีเหลืองเพื่อจำกัดพื้นที่สื่อ
ไม่ให้ยืนรายงานหรือว่าถ่ายภาพบริเวณถนน
หน้าปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็ถือว่าเป็นการใช้มาตรการเข้มข้นในการจัดระเบียบสื่อมวลชน
และเจ้าหน้าที่และหน่วยงานอื่นให้มากยิ่งขึ้น
หลังจากที่นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการ
อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จังหวัดเชียงรายได้ออกมาแถลงความคืบหน้า
ถึงแผนการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวง
ก็มีการพูดถึงเรื่องความลำบากของเจ้าหน้าที่ในการซ้อมแผนบางอย่างด้วย
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ต้องไปซ้อมนอกพื้นที่ที่ใกล้เคียงกัน
เพราะว่าด้วยจำนวนสื่อมวลชนที่มีมาก
โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจ
ในการเกาะติดข่าวเพิ่มมากขึ้น
เมื่อวานนี้ศูนย์สื่อมวลชนหน้าถ้ำหลวง
ได้สรุปจำนวนสื่อมวลชนทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งพันหก รายนะคะ
เป็นสื่อไทย หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย แล้วก็สื่อต่างชาติ สามร้อยสามสิบสอง ราย
ซึ่งด้วยจำนวนสื่อมวลชนที่เยอะและพื้นที่ในการทำงานที่จำกัด
ก็เลยจำเป็นต้องมีการจัดระเบียบสื่ออย่างเข้มงวด
เพื่อจะได้อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานให้ได้มากที่สุด
โดยบ่ายวานนี้ค่ะมีการย้ายจุดลงทะเบียนสื่อจากด้านหน้าถ้ำหลวง
ลงไปอยู่ที่จุดคัดกรองที่สอง
ซึ่งสื่อมวลชนต่างชาติที่ต้องการจะเข้าไปในพื้นที่บริเวณหน้าถ้ำหลวง
อยากจะเข้ามารายงานหรือเข้ามาทำงาน
จำเป็นที่จะต้องแสดงตัวตนและแสดงบัตรสื่อมวลชนให้เจ้าหน้าที่ดู
ก่อนที่จะลงทะเบียนและรับบัตรเพื่อเข้าหน้างาน

ล่ามเองก็จะต้องมีหนังสือรับรองจากสื่อที่จ้างมาอย่างเป็นทางการ

นำมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกรมประชาสัมพันธ์ตรงจุดลงทะเบียนดูด้วย
หรืออาจจะส่งเป็นอีเมลยืนยันให้กับเจ้าหน้าที่ที่หน้างานได้เช่นเดียวกัน
ส่วนสื่อไหนที่ไม่ได้เตรียมหนังสือมาด้วย
หนังสือรับรองหรือว่าหนังสือรายงานแสดงตัวตนต่าง
สามารถเขียนเป็นลายมือใส่กระดาษต่อหน้าเจ้าหน้าที่ได้ที่จุดคัดกรองสองนี้เช่นกัน
ถึงจะสามารถรับบัตรในการเข้ามาในพื้นที่ได้
ส่วนกรณีของสื่อมวลชนไทยก็จะง่ายกว่าค่ะ
ก็คือแสดงบัตรของกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็บัตรพนักงาน
โดยถ้าใครที่อยู่นอกเหนือจากเงื่อนไขเหล่านี้
จะไม่ได้รับอนุญาตในการให้เข้าพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีชาวลาวสองคน
ประกอบอาชีพด้านวารสารสื่อเรียนรู้ของเด็กที่ประเทศลาว

เพื่อต้องการที่จะศึกษาและนำไปทำความเข้าใจสอนเด็ก
โดยเขาบอกว่าเด็กที่ลาวเนี่ยไม่ค่อยได้มีความรู้
ว่ามีการเอาตัวรอดผ่านมาในถ้ำได้เป็นเวลาเกือบสองอาทิตย์แบบนี้
ก็อยากที่จะเข้ามาศึกษาและนำกลับไปเป็นวิทยาธาร
แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่ได้เช่นกัน
เพราะว่าไม่มีบัตรสื่อมวลชนแล้วก็ไม่ได้เป็นสื่อมวลชนนะคะ
ด้านพลตำรวจตรีชูรัฐปานเง่ารองผู้บัญชาการภาคห้า
ก็ได้แถลงต่อสื่อมวลชนถึงความเข้มงวดในพื้นที่ที่มากขึ้น
โดยการจราจรยังคงเป็นระบบวันเวย์
และใครก็ตามที่จะเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่สามแยกปาก
ทางเข้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็จำเป็นที่จะต้องติดบัตรทุกคนค่ะ

ผู้ที่จะเข้ามาตั้งแต่สามแยกจนถึงข้างในนี้
จะต้องติดบัตรทุกคนจะต้องมีบัตรนะครับ
จะเป็นผู้ช่วยพูดอะไรต่าง
ถ้าไม่มีบัตรก็คงจะเข้าไม่ได้
ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปจะมีเจ้าที่ของเรา

จะกระทบใครบ้างหน่วยไหนบ้างสำนักไหนบ้าง

ไม่งั้นสื่อก็จะมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นทุกวี่ทุกวัน
หรือถ้าใครต้องการบัตรก็ติดต่อที่เต็นท์ข้างนอกนะครับ
แต่จะได้หรือไม่ก็เป็นเรื่องของผู้ที่ออกบัตร
แล้วสถานที่ข้างในนะครับ
มันก็จะมีพื้นที่ห่วงห้ามโดยเด็ดขาด
ตั้งแต่แผงที่ท่านเห็นอยู่นี้
เป็นต้นไปข้างในนี้เด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์

ต่อไปนี้ ห่วงห้ามร้อยเปอร์เซ็นต์
เราจะมีโปรลิสไลน์มากั้นนะครับ
แม้จะไม่มีคนมาถือมากั้น

ส่วนฝั่งนี้นะครับเรากำหนดให้สื่อ

ยกเว้นเวลามา แถลงข่าว
ท่านจะต้องอยู่ในกรอบที่เจ้าหน้าที่จัดไว้
นะอาจจะมีทหารยืน
มีตำรวจยืนหรือ
มีโปรลิสไลน์มี

คือท่านจะต้องอยู่ในบริเวณนั้นเท่านั้น
อยู่ริมทางบางจุดบางส่วน
ไม่ได้นะครับท่านต้องรีบมาจับจองข้างใน

โดยเฉพาะมุมพยาบาลเก่าข้างเต็นท์ญาติ

ตรงนั้นถอนออกมานะครับ
เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
คงไม่ต้องถามไม่ต้องโต้กันอีกนะมีหลายสำนักมาถาม หรือว่าต่างประเทศบอกว่าที่นี่ ไม่ได้ระบบสากล มันจะสากลได้ไงที่นี่เราทำตามภูมิประเทศนะเราประยุกต์กันทุกวันปรับให้ดีที่สุด
เพราะอะไรนะครับ ถ้าเกะกะไปนิดหน่อย สำนักนี้วิ่งได้ สำนักนี้โล่ได้ อย่างนี้มันก็เจ๊งนะครับ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอความร่วมมือนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อฟัง หรือมีปัญหานะครับ เจ้าที่จะ ริบบัตร
นะแล้วก็ หลังจากการแถลงข่าวเสร็จสิ้นนะคะรองผู้บัญชาการภาคห้าก็ยังได้ลงมาตรวจพื้นที่จุดคัดกรองที่สองด้วยตัวเองค่ะ
ก็เป็นการลงมาพูดคุยและทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบบริเวณนั้น โดยได้เน้นย้ำถึงความเข้มงวดในการคัดกรองและการลงทะเบียนสื่อมวลชนอย่างเต็มที่
นอกเหนือจากสื่อมวลชนจากทั่วทุกมุมโลกที่หลั่งไหลเข้ามาที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่หลั่งไหลเข้ามามากมายไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องของความช่วยเหลือจากต่างชาติเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้ดรเมเยร์ชโลโมเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยได้ออกมากล่าวกับสื่อมวลชนนะคะว่ารัฐบาลไทยได้เชิญมาพูดคุยปรึกษาจึงได้รีบมาทันทีเพื่อหารือกับผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน โดยนายเมเยร์บอกว่าคงจะสอบถามก่อนว่าทางรัฐบาลอิสราเอลสามารถ
ช่วยเหลืออะไรได้บ้าง เพราะว่าในอดีตประเทศอิสราเอลเองก็เคยให้ความช่วยเหลือในเรื่องการส่งเจ้าหน้าที่ขุดเจาะและระบายน้ำเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ชาวอิสราเอลก็กำลังอธิษฐานเผื่อเด็กๆที่อยู่ในถ้ำขอให้เด็กทุกคนปลอดภัย และให้ได้เจอกับพ่อแม่ของพวกเขา ซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะ

เป็นนักท่องเที่ยว นักวิจัย นักศึกษาเดินทาง หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพื้นที่ตรงนี้ ขออย่าเพิ่งเข้ามาในพื้นที่นะคะ เพราะว่ามีคนแสดงความจำนงแล้วก็มาขอเข้าในพื้นที่เยอะมาก ซึ่งอาจจะเป็นการทำให้ปฏิบัติการนั้นล่าช้าได้ หรือว่าอาจจะเป็นการกีดขวางเรื่องของการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตอนนี้มีการประกาศปิด
หลังภารกิจเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ ถ้า สิบสาม ชีวิตออกมาได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นจะเป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวต่างชาติ นักวิจัย นักสำรวจ หรือใครก็ตามที่อยากเข้ามาในพื้นที่ ก็จะสามารถเข้ามาได้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ขอให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่การทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างเต็มกำลังก่อนค่ะณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ อรัชพรชลาดล รายงานสดจากบริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณอรัชพร ก็ครับ